หรูราคาสูงความรับผิดชอบใช่ว่าจะสูง
ตามราคารถนะคะทำไมดิฉันกล้าพูดแบบนี้
เพราะคลิปนี้ยืนยันคำพูดดิฉันค่ะ
เห็นไหมคะเห็นอะไรไหม
โอ้โหป้ายหลุดเลย

หรูป้ายแดงไปขับเฉียวรถที่เขาจอดอยู่ในช่อง
เห็นไหม จอดนิ่งเลย
แล้วป้ายของรถที่โดนเฉียวหลุดออกมาแบบนั้น

กลับรถเหรอ น่าจะเลี้ยวอะค่ะน่าจะแบบตีวงเลี้ยว
นี่คิดว่าตัวเองขับรถสิบล้ออยู่หรือเปล่าตีวงกว้างจัง

นี่อีกมุมหนึ่งมาจอดจอดทำอะไรอะ
คุณผู้ชมลองดูนะคะจอดทำอะไรอะ

ว่าสิ่งที่ดิฉันโปรยไปตั้งแต่ตอนต้นเนี่ย

ถ้าเห็นยี่ห้อรถไม่ชัด

เหรอคะ เหรอ
ให้ดูคลิปต้นเรื่องอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
แล้วอยากให้เห็นฝั่งซ้ายของตัวรถหรู

ลานจอดรถซ้ายมือว่างถึงขั้นที่ว่า

แล้วทำไมถึงต้องเบียดมาขวาเบอร์นั้นล่ะคะ
นี่ค่ะคือประเด็นมันอยู่ตรงนี้
คุณไปเฉียวรถเขาป้ายหลุดแบบนี้

ก็ลงมาจากรถมาดูเอาผ้ามาเช็ดรถของตัวเอง

ก็เปล่าเลยไงดูแต่รถตัวเองนะคะ

คุณผู้ชมเห็นแล้วแหละว่าพฤติกรรมผู้ชายคนนั้นเป็นยังไงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งบริเวณชั้น สี่
ซึ่งตอนนี้ตรงนี้เป็นโซนใหม่ของของห้างนะคะ

ปรากฏว่าเราได้มีโอกาสคุยกับเจ้าของรถที่ถูกชนเนี่ยนะคะ ครับ
เขาบอกว่าเขาขอความเป็นธรรมนะ
เพื่อให้คนที่ชนออกมารับผิดชอบในความผิดครั้งนี้
เขาเล่าบอกว่ารถหรูคันนั้นมาด้วยกันสามคน
แต่ทำไมขับรถแล้วไม่รับผิดชอบแบบนี้
ขนาดว่าถอยมาชนรถของพี่หมายถึงเจ้าของรถที่ถูกชนนะคะ
จนทะเบียนหลุดมีรอยขูดยาวประมาณสิบเซนติเมตร
แต่น้องไม่คิดจะลงมาดูรถพี่บ้างเลยเหรอ
หรือรับผิดชอบอะไรหน่อยก็ดี
แต่นี่อะไรชนแล้วหนีไม่ลงมาดูรถพี่
แถมกลับไปจอดรถที่อื่นเพื่อลงมาดูรถตัวเอง
หรือคิดว่าขับรถหรูราคาหลายร้านจะทำอะไรก็ได้
หรือคิดว่าขับรถหรูราคาหลายล้านจะทำอะไรก็ได้
ประโยคนี้เจ็บเหมือนกันนะคะแล้วขับรถชนแค่นี้ทำไมไม่รับผิดชอบล่ะ
ทำไมรับผิดชอบไม่ได้ล่ะราคารถก็แพงอะ
พร้อมฝากไปถึงญาติพี่น้อง
ฝากไปถึงญาติพี่น้องคนขับรถหรูคันนี้เลยนะคะ
ถ้าใครรู้จักช่วยสะกิดให้มารับผิดชอบหน่อย
นอกจากสะกิดให้มารับผิดชอบแล้วช่วยสะกดคำว่ารับผิดชอบให้เป็นด้วย
โอ้โห เรารอฟังความจากฝั่งคนขับอาวดี้นะ นะคะ
ว่าจะได้ชดใช้ค่าเสียหายอะไรหรือยังนะ